ได้รับแจ้งว่าให้เข้าไปช่วยเหลือหญิงวัยห้าสิบสี่ปีที่ ป่วยโควิดเนี่ยครับ
แล้วอาการหนักคืออาการเนี่ย
หายใจไม่ออกมีเลือดออกจากปากด้วยนะคะ
คือทีมงานพยายามเข้าไปช่วยแล้วแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงค่ะ

นี่คือภาพเมื่อวานใช่ไหมค่ะอันนี้คือภาพเมื่อวาน นี่ภาพเมื่อวานค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่กันเจ็ดชีวิตติดโควิดไปแล้วสี่

แล้วก็เนี่ยคนนี้คือคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว
นี่มีคุณพ่อที่ยังป่วยอยู่แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
เปิดใจเลยนะบอกว่าโหพี่ผมแบบ
การที่ผมต้องเห็นแม่ตายต่อหน้าต่อตาผมอะลูกชายพูดคำนี้นะคะว่า
ถ้าแม่ผมมีเตียงได้รับการรักษาแล้วไปตายที่โรงพยาบาล

นี่บ้านผมเหมือนได้แต่รอความตายอยู่ที่บ้าน
นี่ค่ะคุณกัมพลนะคะลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าครอบครัวไปตรวจหาโควิดตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมแล้ว
แล้วก็ผลออกมาว่าพ่อเขาติดแม่เขาก็ติดภรรยาเขาก็ติด
ลูกชายคนเล็กวัยสามขวบครึ่งกับคนกลางวัยแปดขวบก็ติด
มีแค่เขากับลูกชายคนโตสองคนเท่านั้นที่ไม่ติด
ซึ่งตอนที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็กลับมา
ก็พยายามที่จะกักตัวกันที่บ้านนะคะเพราะว่าก็ยังหาเตียงไม่ได้
เขาบอกตอนนั้นอาการแม่ยังไม่หนักแต่พ่ออาการไม่ค่อยดี
เพราะพ่อมีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์ด้วย
แต่เมื่อวานนี้อยู่แม่อาการสุดหนักวันเดียวเองนะคะสุดหนักเลย
หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกแล้วเลือดออกจากปาก
เขาบอกเขาตกใจมากรีบโทรหนึ่งเก้าหนึ่งไปติดเบอร์กลาง
เขาก็ประสานมาที่บางเขนแต่เขาอยู่สายไหม
ก็เลยต้องประสานต่อไปที่อพรสายไหม
เขาบอกเขาโชคดีมากนะที่ไปตรงกับทีมสายใหม่

ทีมงานอะรีบเอาออกซิเจนมาช่วยเหลือแม่เขาครับ

ผู้ช่วยสาธารณสุขสายไหมก็ประสานไปที่โรงพยาบาล

ประสานไปโรงพยาบาลไหนไม่มีโรงพยาบาลไหนรับผู้ป่วยได้เลย
จนห้าทุ่มแม่เขาอาการหนักมาก

เขาบอกว่ามันบั่นทอนจริงๆเขาเขารับไม่ได้จริงๆอะค่ะ มันไม่มีหน่วยงานไหนช่วยแม่ผมได้โรงพยาบาลก็ปฏิเสธ อย่างน้อยถ้ารับแม่ผมไปอะถ้าแม่
ตายโรงพยาบาลผมจะไม่เสียใจแค่ขนาดนี้เลยนะพี่มันจุกอกอะแบบมันเห็นต้องเห็นแม่ตายต่อหน้าต่อตาทั้งที่เราช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยอะโทรไปโรงพยาบาลก็ปฏิเสธหมดแบบแบบยังไม่ทันพูดอะไรเลยอะพี่ถามพี่เอกได้เลยแบบว่าอาการแม่ผมแบบจนหนักโคม่า
จนแบบหัวใจมันเต้นสองร้อยกว่าแล้วพี่พร้อมที่จะไป
ก็คือไม่มีเครื่องก็คือไปได้เลย
พอโทรไปบอกปุ๊บบอกว่าไม่รับการรักษา
ปฏิเสธอย่างเดียวเลยไม่ถามเลยว่าผู้ป่วยจะตายแล้วอะ
รับซะหน่อยได้ไหมเป็นกรณีเคสฉุกเฉินเป็นเคสตัวอย่างใช่ไหมพี่ นี่แบบปฏิเสธการรักษาเลยอะ เขาบอกตอนเนี้ยเสียใจก็ยังเสียใจอยู่แต่ตอนนี้ต้องเป็นห่วงพ่อก่อนเพราะพ่อเนี่ยเป็นทั้งไท
เป็นทั้งความดันเป็นเส้นเลือดในสมองตีบด้วยกลัวจะอาการหนักเหมือนแม่เมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่มารับศพแม่ไปแล้ว
เนี่ยทีมข่าวมาที่บ้านก็ประสานให้รถมารับพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำด้วย เห็นบอกว่าจะรับช่วงค่ำวันนี้แต่เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันว่าจะยังไงได้รับไปแล้วหรือยังแล้วก็ยังมีภรรยาเขาลูกชายคนเล็กกับลูกชายคนกลาง ครับ

คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนี่เป็นผู้ช่วยสอสอเขตสายใหม่นะฮะ
คือท่านที่ร้องเข้ามาเกี่ยวเรื่องของการรอเตียงรักษา
เราก็พยายามประสานในทุกหน่วยงานที่เราจะสามารถทำได้
ซึ่งต้องยอมรับว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย
มีคนรอเตียงอยู่ที่บ้านเยอะจริง
ปัญหาก็คือว่าบางบ้านเนี่ยเขาไม่พร้อมที่เขาจะแยกกักตัว ใช่

จากคนหนึ่งเป็นสองคนเป็นสามคนที่ติดอยู่ในบ้าน